นะลองฟังท่าทีณขณะนี้ล่าสุดณปัจจุบันกันหน่อยนะครับ คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนะฮะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะครับ สวัสดีครับท่านสวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภาคภูมิและท่านผู้ชมครับ ครับ คุณกิติศักดิ์ครับล่าสุดเนี่ยเอาในส่วนตัวก่อนครับจุดยืนยังเหมือน
เดิมไหมครับเรื่องการโหวตเลือกนายก ถ้าชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ฮะ
แน่นอนฮะไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรามีเหตุผลดังที่ผมให้สัมภาษณ์มา
ตลอดมานะครับว่า คุณพิธาไม่เหมาะที่จะเป็นนายกของประเทศไทย
ในขณะนี้ครับ ไม่เหมาะยังไงฮะคุณกิติศักดิ์ แน่นอนฮะ
ว่าคุณพิธาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าคุณพิธามีอยู่คนเดียวคิดเองได้
นะฮะแต่ว่าคุณพิธาและพักเก้าไกรเนี่ยมีผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังนะครับ
แล้วก็สร้างความแตกแยกให้กับประเทศนะครับ
แล้วก็อีกหลายเรื่องหลายประการเช่นการ มีนโยบายนะครับ
ที่สร้างล้วนที่จะสร้างความแตกแยก ร้าวฉานในประเทศอย่างมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นนิรโทษกรรมไม่ว่าจะไปแตะหรือองค์กรอิสระ
หรือว่าไปแตะองค์กรทหารหรือสถาบันต่าง
ตรงนี้เราเห็นว่าพักการเมืองอย่างนี้
ที่จะมาสร้างความแตกแยกให้กับคนไทยนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นรัฐบาลอย่างยิ่งครับ
อย่างนี้จะเป็นการกล่าวหาเขาเกินไปไหมฮะ
กรรมชี้เจตนานโยบายหรือว่าการหาเสียงหรือว่าความประพฤติของพรรคก้าวไกลและผู้อยู่เบื้องหลัง
คุณพิธาเนี่ย แสดงเจตนาว่า เป็นอย่างที่ผมพูดตลอดมาครับ
เป็นการ แสดงให้เห็นเจตนาที่อย่างที่ผมเรียนไม่มีผิดครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนเลือกเขาเยอะที่สุด
สสเขตก็เยอะสุดปาร์ตี้ลิสต์ก็ได้คะแนนเยอะสุด
นั่นหมายความว่านโยบายในการหาเสียงของเขาได้รับการตอบรับจากประชาชน
อันนั้นผมเคารพนะฮะเชิญเชิญเชิญ
ครับเชิญครับอันนี้คือผมผมกำลังจะบอกว่าการเลือกตั้งมันคือหลักวิทยาศาสตร์ที่มันพิสูจน์ออกมาแล้วตรงนี้
คุณกิติศักดิ์ติดขัดตรงไหนถึงมองว่านโยบายของเขาไม่เหมาะสม
แล้วก็เป็นอันตรายอะไรอย่างที่คุณกิติศักดิ์บอกให้เราฟังเนี่ยฮะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผู้ที่จะมาเป็นการเมืองเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะศึกษารัฐธรรมนูญน่าจะศึกษากฎหมายให้ดีก่อนที่จะ มาสมัครหรือว่ามาเล่นการเมือง
นั่นคือเราไม่เถียงนะครับในกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยพรรคการเมืองจะเลือกตั้งได้สสกี่คนจะได้คะแนนกี่แสนกี่ล้านเนี่ยนั่นเป็นเรื่องของกระบวนการเลือกตั้งนะครับ ครับ อ่า
แต่ว่านักการเมืองเนี่ยควรจะรู้ว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันต้องมาเจอสวนะครับในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับมันแยกกันเด็ดขาดนะเพราะว่าคุณไม่รู้หรือว่าแกล้งโง่นะครับว่าเมื่อคุณได้เป็น สสแครับ ล้วก็มีคะแนนเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย
คุณต้องมาเจอสวพิจารณาตามมาตราสองเจ็ดสองนะครับถ้าคุณโง่ก็ไม่ควรจะมาเป็นนักการเมืองนะครับ
หมายถึงอันนั้นผมว่าเขารู้อยู่แล้วคุณกิติศักดิ์ก็คือว่าถึงเวลาโหวตเลือกนายกต้องใช้เสียงของรัฐสภาใช่ไหมฮะสามเจ็ดหกจากเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
นั่นหมายความว่าเวลาพักการเมืองหรือนักการเมืองไปหาเสียง ก็ต้องหาเสียงให้ตรงใจสองร้อยห้าสิบสวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ใช่นี่ถ้าผมบอกแล้วไงว่าถ้าโง่ขนาดไม่ได้ศึกษารัฐธรรมนูญเนี่ยว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขาเขียนมาก่อนนะฮะเขียนมาก่อนที่พวกคุณจะไปเลือกตั้งว่าจะต้องมาเจอสวแล้วก็มีเอ่อสองเจ็ดสองอยู่นะครับ
ถ้าคุณศึกษาจริงๆนะครับคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะต้องมาเจอตรงนี้นะครับถ้าคุณไม่ศึกษาก็แสดงว่าคุณไม่ฉลาดนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ